มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ

แล้วก็มีปัญหากันลงมาทำร้ายลุงได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปขอโทษคู่กรณีด้วยค่ะแต่จะจบยังไงไปตามดูกันค่ะ
คลิปนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านจำได้
เป็นข่าวร้อนของสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ
มีการลงเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนว่าอย่าใช้กำลังกัน
เพราะว่าคุณลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บ

ก็ปรากฏว่าจากเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
คุณลุงก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ล่าสุดที่สนคันนายาวค่ะในตู้นะคะ
เจ้าของรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวน
เพราะว่าถูกแจ้งคดีทำร้ายร่างกายนะคะคุณรัตนชัยมั่งมาก
หรือว่าคุณลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะ
คือคุณลุงเนี่ยก่อนที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวน
ยืนยันกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกว่า
ก็ให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายไป
ส่วนจะมาขอโทษหรือเปล่าก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะรับคำขอโทษไหมนะคะ ขอโทษนี่จะไม่รับขอโทษพูดถึงนะ แต่ว่าถ้า
แล้วก็คือจบกันแต่เราก็ไม่ ในใจเราไม่ไม่ให้อภัยเพราะ คุณทำแบบเนี้ย คุณอยู่ๆคุณออกมาขนาดสี่ล้อยังเอาไม่อยู่เลยแล้วแค่สองล้อถูกป่ะ แล้วคุณมาทำร้ายอีกอะ
คุณเออขอโทษตรงที่เกิดเหตุเออเราจะไม่ว่าเลย
ระมัดระวังหน่อยมอไซค์มันสองล้อเขาก็ไม่ได้แกล้ง
เขาวิ่งมาเร็วแล้วไปด่าเขาอย่างนี้เอออย่างนั้นสมควร

แต่นี่คุณตั้งใจออกมาให้เขาชน
ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าพบตำรวจเนี่ยนะคะ
ทางฝ่าย Fortuner ก็ถูกเปรียบเทียบปรับฐาน ทั้งสองฝ่ายค่ะถูกเปรียบ เทียบปรับฐานทะเลาะวิวาท ครับ

โชเฟอร์รถฟอร์จูเนอร์เนี่ยยกมือไหว้ขอโทษคุณลุง
แล้วก็จ่ายค่าซ่อมรถให้ หนึ่งพัน บาทหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปค่ะ